ดูเรื่องราวคนหัวร้อนกันหน่อยนะพอเล่าเข้าปากไปนิสัยก็เปลี่ยน
ควบคุมตัวเองไม่ได้นะเดินไปเห็นด่านของตำรวจเขามีกรวยตั้งอยู่
เอาเท้าไปเตะกรวยของตำรวจตำรวจก็เชิญตัวเอาไหนมาคุยกันหน่อยสิ
มันยังไงมันยังไงมันอะไรขนาดนั้นก็เชิญตัวมา
จังหวะที่เชิญตัวมาก็ยังไม่หายหัวร้อนเอาหัวตัวเองเนี่ยไปโขกหัวตำรวจ
ตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบหงายเงิบเป็นลมลงไปเลย
คุณผู้ชมไปชมภาพครับ

ที่ไหน ไปไหน ไม่เกี่ยวอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงอะ ทำได้ไงคือผมเซ่ไงผมเซ่แบบนี้ ไม่เกี่ยวผมเซ่ ก็เชิญดิครับ นี่ครับ
ทำร้ายตำรวจครับ พี่เป็นไรไหม เป็นไรไหม
ทำร้ายตำรวจด้วยนะครับ ชุดสืบสวนนะครับ โอ้โห มีมึนอะ
ก็เจ็บมานะ มันอย่างนี้มันต้องเอาให้หนักนะฮะฟาดเต็มแรงแบบ
กลางเหลือเกินนะครับนะฮะก็เป็นการจงใจแหละครับ
ใช้หัวโขกตำรวจคนแรกคือนอกเครื่องแบบนะเป็นเพราะว่า เอ่อเนี่ยฮะ
เมาอะครับคุณผู้ชมเสียงดังมากเลยสุดท้ายตำรวจล้มทั้งยืนครับ
นะฮะก็เป็นการทำร้ายขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
นะผู้โพสต์ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่สพดงละครจังหวัดนครนายก
นะแล้วมีคลิปก่อนที่ชายคนนี้จะเอาหัวโขกตำรวจด้วยก็เห็นได้ว่าตำรวจนั้นพยายามใช้วิธีการที่พูดคุยแบบละมุนละม่อมแล้วนะ
เชิญตัวกลับไปที่ด่านไปคุยกันหน่อยแต่ชายคนนี้ก็พยายามเดินหนี
สุดท้ายตำรวจก็เข้าไปล้อมก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ

ก็แต่งกายในคลิปก็แต่งกายเครื่อง
แบบนะแต่เขาก็ยังไม่ยอมนะนะสุดท้าย
เนี่ยคนที่เข้าไปช่วยก็เป็นตำรวจเพิ่งจบ
ใหม่ก็ยังไม่ค่อยชำนาญการในการเผชิญเหตุกับ
คนเมาแบบนี้แหละครับนะขณะที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็แซวว่างานนี้แหม
หายเมาแล้วคงจะเข้าโซโลแกนเดิมๆนะ ยิ้มง่ายไหวสวยรวยกระเช้าเคล้าน้ำตาขาดยามาดซึมเศร้า
รู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่รู้สุดท้ายพอหายเมาแล้วจะอ้างเหตุผลอะไร
ช่วยดูหน้า หน้าตำรวจด้วยรู้เท่าไม่ถึงการไม่น่าใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้หน้าตำรวจ
อายุมันเกินแล้วอะ อันนี้คือเมาเต็มครับไม่ต้องอ้างอะไรเลย นั่นสิไป